ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของข่าวต่างประเทศกันบ้าง
ต้องบอกว่าศึกชิงเก้าอี้ประธานาธิบดี

อย่างโดนัลดทรัมป์ต้องยกเลิกการหาเสียงชั่วคราวทีเดียวนะฮะ
การหาเสียงของเขาทุกที่เนี่ย
มันจะต้องมีวาถะดุเดือดอยู่แล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแนวคิดสุดตรงอยู่พอสมควร

ทำให้ล่าสุดนั้นต้องตัดสินใจยกเลิกการหาเสียงที่นคร
ชิคาโกโดยอ้างเหตุผลด้านความปลอดภัย

แล้วก็มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นด้วยค่ะ
นี่เป็นภาพขณะที่ผู้ประท้วงคนนึง
บุกขึ้นไปบนเวทีปราศัยของนายโดนัลด์ทรัม
สมัครเป็นตัวแทนของพักรีพับปิกัน
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในนครชิคาโกเมื่อวานนี้
ขณะเดียวกันบรรยากาศภายในอาคารของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ชิคาโก
ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดปราศัย
ก็มีการปะทะกันเล็กน้อยระหว่างผู้สนับสนุน
นายโดนัลด์ทรัมป์กับผู้ประท้วง
ส่วนด้านนอกก็มีกลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวกันอีกจำนวนมากอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ

ยกเลิกการปราศัยในครั้งนี้ไปก่อน

ซึ่งตำรวจชิคาโก้เปิดเผยในเวลาต่อมา

แต่ทั้งหมดเป็นความต้องการของนายโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะ

เนื่องจากส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากนโยบายของเขาเอง
ที่มีเนื้อหากระตุ้นให้เกิดความรุนแรงตามมาค่ะ